ตามด้วยผู้ชายคนนี้แล้วกันนะคะพอสรันค่ะ
จะไปตามตัวเนี่ยตามตอนนี้ตามได้ฟิตเน็ตนะเพราะว่าอะไรตอนนี้อยากจะฟิตหุ่นเหลือเกิน
เพราะว่าจะเอาใจแฟนสาวคุณดาวพิมพ์ทองเพราะว่าแฟนสาวบอกว่าเออเธอ
ช่วยลดหุ่นให้เฟิร์มอีกสักนิดได้ไหมจ๊ะอะไรอย่างนี้นะหนุ่มพอร์ตก็เลยตามใจค่ะ
กับอดีตคนรักเก่าเป็นเพราะหนุ่มพอร์ตไปทำร้ายร่างกายเขาเจ้าตัวยืนยันค่ะว่าไม่เป็นความจริง
ย้ำว่าเลิกรากันด้วยดีแล้วก็ยังมีความหวังดีให้กันเสมอจ้า ฟิตช่วงนี้ฟิตอะเล่นเอง เออแต่เขาชอบแบบหุ่นอย่างงี้ไงแล้วก็เล่นหน่อยสักนิดนึง ไม่มีไม่มีไม่มีครับคืองงเหมือนกันว่ามาได้ยังไงเนอะแต่ก็ คือเรื่องนี้มันก็ทุกคนต่างไปมีชีวิตที่ดีแล้วเออก็ไม่
ไม่อยากไปยุ่งอะไรแล้วครับผมเลิกกันไปด้วยดีแล้วแล้วผมก็มีมีคนข้างผมที่ดีแล้วเขาก็มีแล้วอะไรอย่างเงี้ยผมว่าเรื่องพวกนี้มันก็อย่าไปมองถึงเรื่องที่มันผ่านมาเลยนะเก็บเก็บความทรงจำดีๆที่มีให้กันเอาไว้ในความทรงจำดีกว่า
ผมไม่เคยแซะอะไรเลยนะ ไม่เคยไปแซะอะไรเกี่ยวเกี่ยวกับเขาเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ยังมีความรู้สึกดีๆอยู่
แต่คนเข้าใจผิดอาจจะเป็นไปโยงอะไรอย่างนี้แต่มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะไม่ได้เกี่ยวอะไรเลย
ไม่มีครับไม่มีครับก็ยังเป็นห่วงเขาอยู่ยังมีความรู้สึกดีให้ก็ไม่ได้อะไรเลยครับ
ถึงเลิกกันก็ไม่ค่อยได้ดราม่าเท่าไหร่เพราะว่าอะไรต่างคนต่างไปมีใหม่ฟินจ้า
ต่างคนต่างมีชีวิตที่ดีเพราะดีจริงแฟนใหม่ของคุณเกรซก็อุ้ยอภิมหารวยนะคะ
แล้วก็แฟนของคุณพอสก็สวยด้วยรวยด้วยแซ่บเวอร์พอดีเป๊ะเลยนะคะ